มาดูฝากฝั่งของญาติของผู้เสียชีวิตกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะย่าของแอ๋ม
ย่าของแอ๋มก็ได้พูดถึงหลานตลอดเวลา
แล้วก็บอกว่าคิดถึงหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ

แต่ว่าณวันนี้ดีใจแล้วค่ะ
ที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้
เกือบทั้งหมดแล้วโดยเฉพาะผู้ที่ก่อเหตุลงไป
มีประโยคสำคัญนะคะที่ย่าได้พูดออกมา
ย่าบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จะต้องชดใช้ด้วยชีวิต ชีวิต

คุณย่าบอกว่ามันเป็นเหมือนความคิดติดหัวเลยแหละ
ช่วงจังหวะที่หลานโดนหั่นศพ
มองถึงความรู้สึกหลาน ไม่รู้ว่าหลานจะทรมานแค่ไหนนะครับอัน นี้คือคุณย่าของแอมนะฮะ ใช่ค่ะ
ส่วนแม่ของเปรี้ยวนะคะนอกจากจะไปรอเปรี้ยวเมื่อวานนี้แล้วนะคะ
ก็ได้ขอร้องด้วยบอกว่าอย่าประหารชีวิตลูกสาวเลยนะคะเอาฟังเสียงแม่ของเปรี้ยวนิดหนึ่งค่ะ พอจะจับแต่ไม่คิดนักมัน คือพี่น้องเขา
สัมภาษณ์เมื่อคืนนี่ว่าพอเขาเนี่ย จับมาได้ประหารลูกเดียว ตายไปตามกันเลย ว่าน่ะแพะพอของน้องแปมเนี่ยเบา อืม อืมหมอคอก็บอก อืม อืม
มันเป็นเวรเป็นกรรม อาจสิเป็นเวรเป็นกรรมแต่

เวรกันต้องติดคุก ติดคุกแม่ก็บ่ได้ว่าขออย่างเดียวอย่าประหารอย่าประหารลูกแม่ก็เพราะว่าครั้งหนึ่งในชี

นี่แหละค่ะเป็นคำพูดของแม่ของนางสาวปริยนุชนนวังชัยหรือ ว่าเปรี้ยวนะคะครับ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพได้ออกมาขอโทษครอบครัวของนางสาววริสรากลิ่นจุ้ยหรือว่าแอ๋มผู้เสียชีวิต
โดยส่วนตัวเชื่อว่าทั้งคู่มีเวรกรรมต่อกันขออย่าจองเวรและอย่าลงโทษเปรี้ยวด้วยวิธีการประหารชีวิต
เพราะบอกว่าเปรี้ยวทำผิดรุนแรงเป็นครั้งแรกค่ะ
โดยแม่ของเปรี้ยวนะคะในช่วงของการเดินทางไปหาเปรี้ยวที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคที่สี่นะคะได้เนี่ย
มีถุงมีฝรั่งเตรียมฝรั่งไปด้วยนะคะ บอกว่าเป็นผลไม้โปรดของเปรี้ยวนะคะ บอกว่าฝรั่งไว้สามลูก
โดยใส่กล่องมาจากบ้านพักในตำบลคำม่วงอำเภอเขาสวนกวาง บอกว่าจะเอาไปให้ลูกสาวถ้าเจอหน้าเนี่ยนะคะ
ขณะที่พ่อเองนะคะเตรียมฝ้ายไปผูกแขนและพระเครื่องเอาไปให้ด้วยนะคะ
หลังจากที่ไม่ได้พบกันหลายวันนะคะถือว่าเป็นความดีใจที่เจอตัวลูกนะคะ
หลังตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าหันศพระหว่างนั่งรถไปรอพบลูกทั้งคนก็ทั้งสองท่านเนี่ยนะคะทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ย
ก็ นอนตื่นนอนตื่นสลับกันแต่พอตื่นแต่พอตื่นขึ้นมาก็ร้องไห้คุยกันแล้วก็ร้องไห้
คือช่วงสัมภาษณ์ตอนแรกเมื่อสักครู่นี้คือสัมภาษณ์ที่บ้าน สัมภาษณ์ที่บ้านของพ่อและแม่เปรี้ยวนะฮะ
ก่อนที่จะเดินทางไปที่สถานีตำรวจนะครับแล้วก็นี่แหละฮะขึ้นรถเดินทาง
ระหว่างนั้นแม่ก็เตรียมฝรั่งไปและหลังจากนั้นพอไปถึงที่สพเขาสวนกวาง
เพื่อจะรอรับเปรี้ยวปรากฏว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไป
เปรี้ยวลงมาจากรถเพื่อจะเดินเข้าสู่สถานีตำรวจแม่พยายามตะโกนเรียกเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
แต่ว่าลูกไม่ได้ยินลูกไม่ได้หันมาและแม่ก็ร้องไห้ถึงกับเป็นลมล้มพับ
เพราะว่าถือว่าไม่ได้คุยกับลูกสักคำนะครับก็นี่ก็เป็นข้อมูลนะฮะ
ค่ะนอกจากที่จะเตรียมนำฝรั่งไปให้แล้วนะคะทีมข่าวของเราก็ได้พูดคุยบอกว่า
แม่พูดเพิ่มเติมบอกว่าดีใจที่ลูกสาวยังปลอดภัยแม้ว่าตอนนี้ไปจะอยู่ในคุก
แต่อย่างน้อยก็ได้ไปเยี่ยมหากพบหน้าลูกอยากจะกอดอยากจะหอมลูกสาวเป็นอันดับแรกเลย
และอยากจะบอกว่าทุกสิ่งที่ผ่านมาขอให้เป็นบทเรียนสำคัญ
ต่อจากนี้ไปอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกค่ะ
ส่วนย่าของแอ๋มนะคะย่าของแอ๋มของนางสาววริศรากลิ่นจุ้ยนะคะได้
ที่บ้านทีมข่าวนี้ได้ไปที่บ้านเห็นว่าคุณย่าเนี่ยพูดกับภาพถ่ายของแอ๋ม
บอกว่าเป็นการสื่อสารกับวิญญาณของหลานสาวนะคะ
พูดว่าตำรวจจับเปรี้ยวและพวกที่ร่วมกันฆ่า แอ๋มได้แล้ว
เพื่อให้สะสมกับสิ่งที่ก่อขึ้นมาฟังเสียงคุณย่าของแอมค่ะ
แอมจับคนร้ายได้แล้วนะลูก
ขอให้เขาประหารมาเลยนะมันทำ

ห่วงนะ ขอให้
จิตโดนใจคนร้ายมัน ยิงกว่าหนูอีกมัน ประหารไปเลย
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมด้วยนะคะบอกว่าระหว่างที่ย่าเนี่ย
พูดกับภาพถ่ายของแอ๋ม

ประตูห้องปิดเองค่ะเสียงดังสนั่นเลยนะคะ
คุณย่าบอกว่าลักษณะนี้เป็นความเชื่อนะคะ
เชื่อของความเชื่อของคุณย่าบอกว่า คล้ายกับวิญญาณของ แอ๋ม ยิ่งกว่าหนูอีกอืม
จะรับรู้ในสิ่งที่ย่าต้องการจะสื่อสารไปถึง
ด้วยความรักแล้วก็คิดถึงหลานสาว
ย่ายังบอกให้วิญญาณของแอ๋มกลับมานอนที่ห้องตามเดิม
สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่เวลาเขากลับบ้าน
ก็จะมานอนห้องนี้แหละค่ะห้องที่มีผ้าปูสีชมพู
แล้วก็ห้องนี้นะคุณย่าบอกว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะ
ผ้าปูที่นอนตู้เสื้อผ้าตุ๊กตาที่เป็นตัวการ์ตูนคิตตี้ทั้งหมด
ของแอ๋มเนี่ยยังจัดอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิมทั้งหมด
ส่วนคุณย่าบอกว่านะคะวันนี้ในวันพระที่จะถึงนี้นะคะ
ใกล้นี้นะคะคุณย่าจะเตรียมลาบหมูข้าวเหนียวและลูกชิ้นปิ้ง
บอกว่าสามเมนูนี้เป็นอาหารโปรดของแอ๋มนะคะ
โดยจะเอาไปถวายพระเพราะทุกครั้งที่แอ๋มกลับมาที่บ้าน

ส่วนแม่ของแอ๋มเองที่อยู่ที่นครปฐมเมื่อวาน
ก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวก็บอกว่ารู้สึกดีใจ
ที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้นะครับ

เพราะว่าสิ่งที่จะทำให้สบายใจที่สุดนั่นก็คือเรื่องของผู้ต้องหาได้รับโทษ
แล้วคุณแม่พูดเหมือนคุณย่าแหละได้รับโทษอย่างสะสม
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้ยากที่จะยอมรับนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่คุณแม่ถามคือรู้สึกแปลกใจ
ทำไมหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มตัว
ทำไมเจ้าหน้าที่ยังให้อิสระกับผู้ต้องหาเหมือนมีสิทธิพิเศษ